พนักงานเต็นท์รถบอกว่าเห็นไอ้งูเหลือมเนี่ยมาขดอยู่บนขื่อตั้งแต่เช้าแล้ว
ทำท่าเหมือนจะเลื้อยลงมาเองไม่ได้ครับเขาก็เลยอ๋อที่มาจับเนี่ยไม่ได้กลัวงูนะ
มาช่วยงู เห็นว่างูมันลงมาไม่ได้แล้วเดี๋ยวจะนำโอ้โหนี่ลากไปเลยลากไปเลย ฮะ
ลากไปตามพื้นเต็นต์รถยนต์เลยเดี๋ยวจะปล่อยคืนสู่ป่าธรรมชาติ
ส่วนนักเสี่ยงโชคก็ไม่พลาดครับเอาเลขที่บ้านของเต็นท์รถยนต์คันนี้ครับ
กะว่าจะเสี่ยงโชคงวดต่อไปครับ